อันนี้รถยนต์ชนกันสองคันคันหนึ่งเป็นรถกระบะอีกคันหนึ่งเป็นรถเก่ง
แล้วนึกภาพว่ารถกระบะเขาบรรทุกน้ำมันมาด้วย
มันก็เลยเกิดเป็นเพลิงไหม้โหมลุกขนาดนี้เลยทีเดียว ครับ
เจ้าที่ดับเพลิงต้องพยายามเข้าไปควบคุมเพลิงนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใช้เวลาร่วมกว่าสี่สิบนาทีเลยทีเดียวค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนกาญจนาภิเษก
หมายเลขเก้าบางปะอินบางนาแล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยแน่นอนว่าพอมันเกิดแบบนี้เนี่ย
รถติดเป็นทางยาวนะคะรถกระบะนะคะยี่ห้อโตโยต้าค่ะ
สีเขียวไม่ทราบหมายเลขทะเบียนคือเขามีคอกเหล็กและบรรทุกถังน้ำมันมาสักประมาณสองร้อย
สองร้อยลิตรนะคะ หนึ่งใบอยู่ที่ด้านหลังรถนั่นแหละครับ
ทีนี้ดับเพลิงไปถึงก็ต้องระดมฉีดน้ำเพื่อสกัดเพลิงค่ะแล้วก็แน่นอนว่าด้วยน้ำมันที่บรรทุกมา
มันเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีเพลิงมันก็เลยโหมลุกไหม้ขนาดนั้น
สี่สิบ นาทีนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงให้สงบลงได้
ส่วนรถยนต์เนี่ยแน่นอนว่าติดสะสมยาวเป็นทางยาวตรงนั้นเลย
แล้วก็ยังไปเจอกับรถยนต์เก๋งคู่กรณีค่ะหนึ่งคัน
ร่องรอยการถูกชนที่ด้านหน้ารถเกิดเพลิงไหม้เสียหายทั้งคันเหมือนกัน
เบื้องต้นนะคะก็คือไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้นะคะ
คนขับรถกระบะชื่อนายสุพัฒน์น้อยหลอดอายุยี่สิบห้าปี
เจ้าตัวเล่าแบบนี้บอกว่าขับรถบรรทุกน้ำมันเครื่องมาจากบางนา
ผมจะไปส่งที่อำเภอบางปะอินพระนครศรีอยุธยา
ตอนแรกผมก็วิ่งอยู่ช่องทางเดินรถที่สองอยู่ดี
แล้วรถเก๋งเนี่ยแหละคู่กรณีมาชนท้ายรถ
จนทำให้ยางรถผมเนี่ยเกิดระเบิดแล้วมันเสียการควบคุม
แล้วก็เลยเกิดเพลิงไหม้ทั้งสองคันแบบนั้น

แล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจโชคดีนะที่เจ้าตัวเนี่ยไม่เป็นอะไรค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้เดี๋ยวบันทึกภาพไว้เป็นหลักฐาน
เดี๋ยวต้องสอบปากคำคนขับทั้งสองคันนั่นแหละ
ประสานรถยกทำการยกรถออกนอกพื้นที่ไปนะคะ
เพราะว่าอะไรต้องเปิดการจราจรเพราะรถติดมากเลย